ไปดูความคืบหน้าเรื่องของคดีฆ่าสะเทือนขวัญยกครัวสี่ศพเป็นพ่อแม่ลูกชาวพม่าครับ
ล่าสุดตำรวจจับกลุ่มภรรยาของนายสวยซึ่งเป็นหนึ่งของกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
นายกิตติมศักดิ์ศรีเดือนเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านแม่ตาหมู่หนึ่งตะบนท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ
พร้อมกับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านก็สามารถไปจับกลุ่มนางทุนมิตรหรือว่านางมุ้ยอายุ หกสิบ ปีครับ
เป็นชาวพม่านี่แหละเป็นภรรยาของในสวยแล้วก็เป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหาคดีฆ่ายกครัวพ่อแม่ลูกชาวพม่าสี่ศพ
รวมไปถึงเด็กวัยเพียงสี่ขวบด้วยนะฮะถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมเลยเอาไม้ที่มีตะปูตี
แล้วไม้ท่อนใหญ่มาก แล้วตีตอนเขาหลับกันอยู่ ใหญ่มาก เออแล้วก็น้องเด็กสุดเนี่ยอยู่ในน้ำเสียชีวิตในบ่อน้ำด้วย
สี่ขวบเนี่ยวิ่งหนีก็โดนฟาดแล้วก็ผลักตกน้ำส่วนวัยสี่เดือนเนี่ยตายคาอก
ถูกต้องนะฮะก็เหตุเกิดกลางดึกสิบหกธันวาคมที่กระท่อมเพลิงพักในสวนท้ายหมู่บ้านแม่ตาว
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยนะฮะ นางทุนมิตรภรรยาของในส่วนเนี่ยยังไม่ได้พูดซะเต็มปาก
ยังคงแบ่งรับแบ่งสู้ว่าเขาไม่ได้เป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุ
แต่บอกว่าช่วงสักประมาณสี่ทุ่มของคืนวันก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
ตัวเขาเองแล้วก็ในสวดมีปากเสียงกันทะเลาะกันหนักมาก
กับทางครอบครัวของนายอาดอแล้วก็นางมะกิละเป็นผู้เสียชีวิต
จากนั้นตัวเขาเองกับในสวยสามีแล้วก็เพื่อนแรงงานอีกคนนึงเนี่ย
ตั้งใจจะหลบหนีความผิดแต่ว่าไปถูกผู้ใหญ่บ้าน
พร้อมกับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านจับกลุ่มได้ที่ไร่อ้อย
ซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนไทยพม่าแล้วก็อยู่ในเขตบ้านแม่ตาวเสียก่อนนะฮะ
คาดว่าผู้ต้องหาอีกสองคนคือในสวดกับเพื่อนที่ร่วมก่อเหตุเนี่ย
น่าจะหลบซ่อนตัวอยู่ตามแนวชายแดนเช่นเดียวกันนะฮะ
ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านก็ส่งตัวนางมุ้ยนะฮะ ก็ ส่งตัว
ให้กับตำรวจสืบสวนขยายผลในการจับกลุ่มผู้ต้องหาที่เหลือ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ทางด้านของชุดสืบสวนแม่สอดได้ประสานไปยัง
ในพลหม่องชิดตู่ซึ่งเป็นผู้นำกองกำลังพิทักษ์ชายแดน

ส่งกลับมาให้กับตำรวจไทยดำเนินคดีในประเทศไทย
ข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
ขณะที่ญาติของนายอาดอนแล้วก็นางมะขินละที่เสียชีวิตนั้นได้ขอร้องทูต

ให้จังหวัดเมียวดีนะฮะเร่งติดตามคนร้ายรายนี้มาลงโทษให้ได้ด้วย